เอามาต่อกันที่ข่าวของเชอรี่กันบ้างนะคะของหนุ่มคนนี้
เล็กเรนเดลปกติเนี่ยเห็นแบบเป็นนุ่มที่แบบไซส์เล็กหน่อย

ตั้งแต่เด็กก็เลยไม่รู้ว่าอะไรจะมาซ่อนอยู่ข้างใน
ตอนนี้อเล็กเขาเป็นนุ่มแล้วนะคะแล้วก็เป็นนุ่มแน่นมากด้วยนะคะ
หลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ภาพเบื้องหลังการถ่ายละครค่ะ
ซึ่งก็เป็นคิวบูธที่มีการถอดเสื้อ

ก็เป็นถอดเสื้อปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหหัวจิตหัวใจของชาวโซเชียลเต้นไม่เป็นจังหวะกันเลยทีเดียวนะครับ
ขณะที่กวนเพื่อนดารานุ่มสาวรวมไปถึงผู้จัดละคร

ต้องพากันมาคอมเมนต์แซวความซ่อนรูปของเจ้าตัวกันเป็นแถวค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหมากปรินแหมหมากนี่ก็ซิกแพคแน่นไง

คิมเบอร์รี่และก้าวสุพัสราค่ะ
ร่วมแสดงละครในเรื่องเดียวกันใช่ไหมกับอเล็กซ์
หรือจะเป็นพีชพัชระก็มาด้วยเหมือนกัน

บอกว่าภาพดังกล่าวเนี่ยแม้ผ่านการทำโฟโต้ช็อปมาแล้วล่ะสิ
โดยมีหวานใจนางเอกวัยใสเขาเป็นลูกคู่คุณ
แพทิเซียกูธมาด้วยนะคะ
อกจากนั้นก็ยังมีมิ้นท์ชาลิดาโบเบนเจวัน
รวมไปถึงผู้จัดละครอย่างคุณจ๋ายศซีนีด้วย

เห็นหนุ่มอเล็กเนี่ยเขาถ่ายละครออกอีเวนต์สลับกับทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมไง
หลายคนบอกว่าอยู่แต่ในป่าฝ่าดงเอาเวลาไหนไปฟิตแอนดเฟิร์มนะคะ

ปลื้มใจแทนผู้จัดจริงนะคะเรียกเรตติ้งกันเลยนะคะ